ทึกที่ปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
เมื่อเฮลิคอปเตอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ลงไปจอดที่สนามฟุตบอลของโรงเรียน
แต่ว่าสนามฟุตบอลของโรงเรียนเนี่ยนะฮะ
คืออยู่ในอาณาบริเวณที่อาจจะไม่กว้างมากนัก
ปรากฏว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เขาตั้งแผงขายของอยู่
รอบโรงเรียนเรียบร้อย
คลิปนี้ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ครับคุณผู้ชมครับ

เฮลิคอปเตอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ลงจอดที่สนามกีฬาของโรงเรียน

แรงลมเนี่ยนะฮะทำให้ร้านค้าแผงลอย
หน้าโรงเรียนกว่าสิบล้านพังครับ
ข้าวของเนี่ยฮะแตกหักเสียหายหมดพี่ต้น

ใช่นะฮะมีรถยนต์ที่จอดอยู่ริมถนน

นายพีรศักดิ์ จิวัฒนโรดม
นายกเทศมนตรีตะบนปากน้ำปราน
แล้วก็พาเทศกิจมา

พาเทศกิจมาตรวจสอบมานับจำนวนร้านค้าซิมานับบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายซิเพื่อแจ้งความนะครับ
คือบอกว่าเศรษฐกิจก็แย่อยู่แล้ว

ต่อมาก็ได้เขาบอกแบบนั้นอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์
ที่มาจอดเนี่ยนะฮะข้างลำตัวเครื่องเนี่ยนี่ครับ
มีตราสัญลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
โดยมีพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มท่านผู้ประชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
แล้วก็คณะมาติดตามงานชุมชนเข้มแข็งต่อต้านยาเสพติด
ที่ปากน้ำปรานหลังจากพลตำรวจโทมนตรีทราบเรื่องท่านก็สั่งการเลย
ท่านภูมิกับภูมิกับสพปากน้ำปาน
ท่านไปประสานเทศบาลนะไปสำรวจความเสียหายของชาวบ้านมา
ช่วยเหลือเยียวยาพ่อค้าแม่ค้าอย่างเร่งด่วนฮะ